ดูที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้ารายแรกของจังหวัด
แล้วก็เป็นรายที่สี่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้าอะค่ะ
มีการใช้เส้นทางถนนเข้าสู่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
นำลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิต
เพื่อความปลอดภัยนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาด
ก็เลยต้องมีการปิดเส้นทางเพื่อความปลอดภัยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะ
ไปดูประวัติของผู้เสียชีวิตรายแรกของจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เป็นชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีมีประวัติไปสัมผัสตัวแล้วก็ใกล้ชิดกับลูกชาย
ซึ่งลูกชายเดินทางกลับมาจากการร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซีย
ยังมีโรคประจำตัวก็คือผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัว
เบาหวานขั้นรุนแรงถุงลมโป่งพองปอดอักเสบเรื้อรังมานาน
และปฏิเสธการใส่ท่อช่วยหายใจตั้งแต่แรก
ตัวเขานั้นเริ่มรักษาตัวมาตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เสียชีวิต เวลาตีสี่เมื่อวานนี้ก็คือหนึ่งเมษายนนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกของจังหวัดปัตตานีค่ะ
ล่าสุดนะคะมีผู้ที่ถูกกักตัวไว้อีก ห้าสิบสอง ราย
อยู่ระหว่างรอผลตรวจยืนยัน
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดปัตตานีอยู่ที่ สี่สิบสี่ รายค่ะ